พวกเราเนี่ยที่เชียร์กันก็เสียดายอยู่แล้ว
นักบอลเขายิ่งเสียดายหนักกว่านี้อีก
มีช็อตที่ศิโรชัดทองนั้นนั่งลงไปแล้วก็ร้องไห้นะครับ
เพราะว่าเขาลงมาเป็นตัวสำรองก่อนอันนี้

แล้วก็ช่วยทีมเพิ่มเติมได้นะครับ นี่แหละครับนี่คือภาพบรรยากาศหลังเกมการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
หลังจบเกมเนี่ยซีโรชัดทองกองหน้าของทีมชาติไทยที่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมนี้
แล้วต้องบอกว่าเขาเล่นได้ดีนะครับ ออกอาการเสียดายครับโอ้โห
กลั้นน้ำตาไม่อยู่นะครับแล้วก็สตาร์ฟโค้ชเนี่ยต้องมาปลอบใจกันเป็นการใหญ่เลยทีเดียว
ผู้จัดการทีมด้วยนะครับคุณขจรเจรวนนท์นะครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับยังยังมีความหวังอยู่ครับก็
เมื่อไหร่ที่เกมฟุตบอลยังไม่จบก็ยังไม่สิ้นหวังครับก็
ต้องทำงานกันต่อไป

ผู้ทำประตูแรกให้กับทีมไทยในรอบคัดเลือกรอบสิบสองทีมนะครับ
ก็ยอมรับว่าดีใจแต่ว่าไม่สุดนะครับ

ตัวเองนั้นไม่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับ
จังหวะนั้นผมคิดว่ามันไม่น่าล้ำอะ
แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า จริงมันก็น่าจะเข้าตั้งแต่เจแล้วไม่น่า

ส่วนคนนี้นะครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนของไทยครับ
กล่าวว่าการเสียประตูแรกตั้งแต่นาทีที่
สิบสี่เนี่ยบีบให้ไทยนั้นต้องเปิดเกมลุกเข้าแลก
แล้วก็เสียดายเหมือนกันที่ตีเสมอไม่ได้นะครับ
ส่วนเกมต่อไปกับอีรักษ์เนี่ย
ซิโก้ตั้งเป้าว่าไทยนั้นจะต้องเก็บคะแนนแรกให้ได้
ส่วนธนากับซีโรดสองตัวผู้เล่นสำรองเนี่ย
ซิโก้บอกว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะถูกจับมามาลงมาเป็นตัวจริงบ้าง
แมนกับโป้ลงไปก็ทำได้ดีนะครับ
แล้วหนึ่งสองนี่กลับมาเนี่ยก็คิดว่ายังมีเวลาเหลือนะครับ
แต่พอเราได้มีโอกาสจะได้สองสองแต่มันไม่เป็นใจนะครับ

พวกเราคงเห็นแล้วว่าแมนกับโอ้ทำได้ดีนะครับ
ในเกมหน้าก็คงจะต้องมีโอกาสได้ลงนะสิบเอ็ดตัวแรกแล้วบ้างแหละ

ก็คงต้องขอโทษแฟนบอลชาวไทยนะครับที่ทำให้ผิดหวัง

แต่เราเชื่อว่าเขาเขาก็ผิดหวังมาสามเกมเหมือนกันนะครับ
ฉะนั้นเราก็พยายามบอกน้องว่าเราสู้แข่งกับตัวเองนะ
เข้าเวทีเอเชียถ้าเราคุณไม่แข็งแกร่งพอมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ก็มีการโพสต์อินสตาแกรมด้วยนะครับ

ก็มีข้อความสั้นว่าเต็มที่แล้วครับ
ซึ่งแฟนบอลก็มาให้กำลังใจกันมากมาย
แต่ก็มีแฟนบอลนะครับคนหนึ่งเป็นหนึ่งในข้อความที่เรานั้นได้เห็น
ก็บอกว่าอยากให้ซิโก้ส่งธนากับศรีโรธนะครับลงเป็นสิบเอ็ดคนแรก

คุณเมพิชชนาธิดาราสาวชื่อดังหวานใจของเจ้าเจนี่แหละครับ
ก็ไม่พลาดที่จะชมเกมนะครับพร้อมกับให้กำลังใจเมซิเจว่าทำดีแล้วสู้ต่อไปนะคะอ่า
แฟนบอลนะครับก็ชื่นชมครับว่าชนะทิพย์นั้นเล่นได้ดีในเกมนี้
แล้วก็ยังมีคนถามด้วยว่าได้เจอกับมาราโดน่าหรือไม่นะครับ
เดียโกมาราโดน่าเมื่อวานมานั่งชมเกมนี่ตามภาพนี้เลยครับ
มาชมเกมด้วยนะครับเดียโกมาราโดน่าตำนานของทีมชาติอาร์เจนตินารู้จักกันเป็นอย่างดีครับ
หลังจากที่จบสัญญาที่เขานั้นลาออกนะครับจากการคุมทีมชาติเจนติน่าในบอลโลกนะครับ
ก็มาทำงานที่นี่ระยะหนึ่งนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการเดินทางมาที่ไม่ใช่ปัญหาต้อนรับขับสู้อย่างดีนะครับ
ตอนจบเกมเนี่ยโอมาดูรามานก็มีโอกาสที่จะได้จับไม้จับมือนะครับ